คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
กรณีคนขับรถบรรทุกหกล้อ
แล้วขับไปพุ่งชนปู่กับหลานสาววัยห้าขวบเสียชีวิต

ซึ่งมันก็ยังมีอีกสิ่งที่มันติดค้างคาใจอยู่
เพราะว่ากรณีที่ชาวบ้านไปบอกว่าได้กลิ่นเหล้าถูกไหม

เดี๋ยววันนี้จะบอกค่ะว่าผลการตรวจแอลกอฮอลออกมาแล้ว

ยังไม่เฉลยนะว่าสรุปแล้วคือเมาด้วยหรือเปล่าแต่อย่างหนึ่งที่คนขับ

มันยันอยู่แบบนี้อันนี้คือไม่แตก อย่างที่พี่บอก ไม่แตก
ถ้ามันเบรกแตกจะเป็นไง เนี่ยแล้วไม่ใช่แค่ มันจะวืดวืดวืด
มือกดนะพี่เบิร์ตลองเอาเท้าเหยียบ
แล้วก็ขับจริงด้วย เออก็ขับ
ได้ นี่ไงค่ะที ครับ
นี้พอมันเป็นแบบนี้แล้วแปลว่าอะไรอะ

แตกตามที่คนขับอ้างใช่ไหมเมื่อวานนี้นะทาง
ลูกสาวของนายวันดี
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะมาพร้อมกับครอบครัวค่ะ
จะมาถามความคืบหน้าเรื่องนี้นี่แหละดูสิก็ยังเสียใจอยู่นะ
มาตามความคืบหน้าที่สอนอทองหล่อแล้วก็บอกว่าจริงๆอยากฟังจากปากคนขับรถ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขาพูดกันเนี่ย
ว่าคนขับรถเนี่ยเมาหรือเปล่า
หึงมาเลย หึงมาเลยถูกหนึ่งคือกลิ่นมันมา
แล้วอาการเหมือนกับคนเมาแต่ทีนี้ตรวจแล้วคุณผู้ชม
แบบที่น้ำแข็งบอกเอาเลือดไปวัดแอลกอฮอล์ไปวัดยาไปตรวจยาเสพติด
แอลกอฮอล์ออกมาแล้วปรากฏว่าไม่พบค่ะ
คือแปลว่าอะไรไม่ได้ดื่มเหล้าเหรอไม่มีแอลกอฮอลอยู่ในกระแสเลือดเหรอคะ
ทีนี้ทางฝั่งญาติของคนตายบอกว่ายังไงก็ไม่เชื่อ
ขอรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ไหม
แล้วกรณีที่ฝั่งคนขับบอกว่าเออเบรกแตก
ครอบครัวก็ยังยืนยันอยู่เหมือนกันว่าไม่เชื่อ
เพราะอะไรล่ะหลังจากเกิดเหตุตำรวจยังขับรถกลับมาโรงพักได้เลย
รถของกลางกันไว้ไหนอะเขาก็ให้ตำรวจอะขับรถคันนี้คันที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ฟ้าอิซูซูเนี่ยขับกลับโรงพักซึ่งตอนเห็นตอนถอยตอนออกตัว

เบรกได้ไม่เบรกเบรกไม่ได้จะขับกลับมาโรงพักได้ยังไงล่ะคุณผู้ชม
ก็นั่นไง นี่นี่นี่นี่

นู่นบนรถตำรวจ นะตำรวจ ขับเห็นไหมเบรกเบรกจึ๊กด้วย ปกติตำรวจขับ
เอาออกตัวท่านออกตัวให้ดูหน่อย

นี่ไงขับกลับโรงพัก
นี่ก็จากในซอยสุขุมวิทย์สามสิบเก้าใช่ไหม

อะเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่ายังไงเห็นภาพแบบนี้ คุณผู้ชมคิดว่าเบรกมัน
แล้วตำรวจสนทองหล่อครับคุมตัวในพงกรออกจากห้องขังเพื่อจะมาสอบปากคำ
ระหว่างคุมตัวครับนักข่าวพยายามถาม
พยายามถามสาเหตุของอุบัติเหตุเนี่ย
คุณพงกรบอกว่าอยากขอโทษญาติผู้เสียหาย
เขาเมาไหมอยากฟังไหมว่าเขาบอกเขาเมาหรือเปล่า
ฟังกันฮะ อยากขอโทษว่ายังไงบ้างพูดได้เลยพี่
ตำรวจก็นำตัวนายพงศกรขึ้นรถไปฝากขัง
ก็ข้อหาโดนเรื่องขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อย่างที่บอกค่ะตรวจมาแล้วไม่พบปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
แต่เรื่องของยาเสพติดเนี่ยผลยังไม่ออกนะเดี๋ยวรอก่อน
รอผลการ ผลการตรวจยาเสพติดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
เขาบอกเลยเขาบอกว่าอยากเห็นกล้องวงจรปิดจากตำรวจ
อยากรู้ว่ารถของพ่อจอดตรงจุดไหนแล้วรถคันนี้ขับมายังไง
ถ้าฝ่าไฟเหลืองมานี่เรียกว่าประมาทแล้วนะ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่องนี้ด้วยนะคะครับ อืม